คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมชอบคิดชอบเขียนอยากเขียนหนังสือ
แล้วก็การเป็นนักเขียนในสมัยก่อน
อาจจะต้องเขียนแล้วก็ส่งสำนักพิมพ์ในการตีพิมพ์ลงรูปลงเรื่องต่าง
แต่ปัจจุบันการอ่านอีกรูปแบบหนึ่ง
ของคนที่เขาอ่านเรื่องราวเขาก็ไปอ่านในโลกออนไลน์เหมือนกันนะครับ
ดังนั้นนักเขียนออนไลน์ก็มีอยู่เยอะ
แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้กับนักเขียนเหล่านี้นะครับ
ที่จะสามารถใส่เรื่องใส่รูปเรียบเรียงต่างนานาได้
จนออกมาเป็นหนังสือออนไลน์ให้คนได้อ่านกันนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานเลยครับ
ทฤษฎีสะพานแขวนอีกตัวแปรที่ทำให้ความรักของเราร้าวราน
เป็นบทความที่สะท้อนมุมมองความรักที่พบเจอในชีวิตจริง
พื้นที่สำหรับเล่าเรื่องราวผ่านทางออนไลน์
มีสำนักพิมพ์เห็นผลงานและชวนเธอไปเป็นนักเขียน
เจ้าของนามปากกามิรันดาเล่าว่าส่วนตัวเป็นคนหลงไหลในงานเขียน
จึงมักจดเรื่องราวใส่สมุดหรือตามเว็บบอร์ดทั่วไป
หรือคนที่อยากเล่าเรื่องด้วยการใช้งานที่ง่าย
เพียงแค่ใส่รูปภาพเพียงหนึ่งรูป
พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่อยากเล่าก็สามารถแชร์เรื่องราวต่อได้ทันทีค่ะ
อันดับแรกคือมันไม่เยอะก็อย่างที่บอกคือมันมันเข้าใช้ง่าย
มันมีการแบ่งหมวดหมู่ชัดเจนแล้วก็
มีสไตล์คล้ายๆกันคือมีวิธีการมองโลก

เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอ่านเราจะได้กลิ่นของบทความที่ค่อนข้างไปในทางเดียวกัน
คือ มีความนอกกระแสอยู่บ้าง มีความตามกระแสอยู่บ้าง
แต่ว่าจะเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ที่สดใหม่อย่างนี้ค่ะ
โดยต้องการให้ทั้งสองเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักอ่านและนักเขียนบนออนไลน์
ส่วนโลกของจินตนาการนั้นหรือการเขียนนิยายเปิดให้แสดงฝีมือผ่าน Fiction Log เพื่อเป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับนักเขียน
มันคือพูดง่ายๆผมสรุปได้ว่ามันคือ non-fiction แหละแต่ว่ามีอีกคนกลุ่มหนึ่งก็แบบเอ้ยฉันชอบเขียนเรื่องสั้นฉันชอบเขียนนิยาย
แต่ว่า fiction เนี่ยหรือนิยายเนี่ยมันมีตลาดที่ที่ใหญ่แล้วคนพร้อมที่จะจ่ายเพราะฉันอ่านมาแล้วฉันก็ต้องอยากรู้ต่อนะเหมือนเหมือนดูละครน่ะ
โดยเสน่ห์ของ Fiction Log นั้นจะต้องอัพนิยายทีละตอนให้กับผู้อ่าน หากสนใจอยากอ่านต่อต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และทำให้นักเขียนไม่ต้องเขียนทีเดียวจบแบบอีบุ๊ก
ปัจจุบันมีนิยายกว่า ห้าสิบ เรื่อง และบทความที่ลงใน Storylog กว่า เจ็ดหมื่น บทความ ซึ่งสตาร์ทอัพเจ้าของไอเดียนี้หวังให้เป็นแพลตฟอร์มสร้างสังคมการอ่านให้กับคนไทยในยุคโซเชียล
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน